คิดดูที่ไม่ใช่หมูใช่หมามาหั่นเนี่ยถ้าฆ่าเฉย
เนี่ยผมไม่โกรธเท่าไหร่นะ อันนี้มันตัดแข้งมันตัดขาตัดแอว
ตัด โอ้โห เจ็บใจไหม ถ้า ยังไงนะถ้าไม่ประหาร
ชีวิตนะ ผมจะขอพี่น้องเดินเข้ากระบวนเข้าไปขอ
นายก ให้ทำเป็นตัวอย่างอีกสักคนนะ ครับ
พอดี โหดไหมประเทศไทยอะ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมีคนแรกเลยเนี่ย
ไม่ต้องให้กินข้าวเนอะ ทำเป็นตัวอย่างประเทศไทยสักคน
ไม่ได้เหรอ นะ อะ ผมว่า ถ้าก็ไม่ทำอย่างนี้นะ
มันจะทั่วอาณาจักรเลย มันจะเลียนแบบกันไง
เออมันจะเรียนแบบถึงว่าถ้า
ไม่ไม่ต้องว่าอาจจะละมีอาจมีครับ
ไม่มีปัญหาคนเงียบๆแม่เหรอ อ๋อน้องเมย์
ไม่เที่ยวไม่กินอะไร กินแต่ข้าวกับน้ำ นิสัยใจคอดี
เพี้ยนโอ้โหไปที่บ้านเนี่ยเมื่อคืน

โอ้โหต่างจังหวัดมากันเพียบบ้านนี้เขาเขาสงสารไง
วันนี้ลุงก็บอกว่าไม่เป็นไร มันไม่หนีจากกฎหมาย
ถ้าผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอมยังไงยังไงก็ ไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาดเลย
ไม่ยอมเป็นเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่ามันคิดดูที่ไม่ใช่หมูใช่หมามาหั่นเนี่ย
ถ้าฆ่าเฉยๆเนี่ยผมไม่โกรธเท่าไหร่นะ อันนี้มันตัดแข้งมันตัดขาตัดแอวตัด
โอ้โห เจ็บใจไหม ใคร ใครได้ยินคำที่ว่าตัดเนี่ย
ประเทศไทยนี่ต้องเจ็บใจ ถ้ายังไงนะ ถ้าไม่ประหารชีวิตนะ
ผมจะขอพี่น้องเดินเข้ากระบวนเข้าไปขอนายก ให้ทำเป็นตัวอย่างอีกสักคนนะ
ผมใจของผมนะ ผมไม่ได้เป็นอะไร ผมไม่ได้จบอะไรจบแค่ป .สี่ เนี่ยสมัยก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็หกหกสิบกว่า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
มันเป็นคนเงียบๆ เออ คนเงียบ
ก่อนที่จะลงกรุงเทพลุงโทรไป
ลุงจะลงไปหางานสักหน่อย เอามาเลี้ยงครอบครัว ลูกลูกหนูกับตัวเล็ก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ก็เลยบอกว่าเออ
ถ้างานไม่ดีก็กลับมาที่บ้านเราก็มี ลุงก็จะมีงานให้ทำ เออ ลุงก็
แล้วเปี้ยงหลังๆเนี่ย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

ว่านามสกุลกำลังเก่งเนี่ยมันมันเยอะเนาะทาง
คลิกใจว่าเอ๊ะเป็นลูกหลานกูหรือเปล่า
ก็ถามพี่น้องว่า เดี๋ยวต้องสอบถามเขาก่อน
ที่สอบไปสอบมามันก็ไล่หลายวันแล้ว
พอดีน้องเอ่อหลานสาวอีกคนหนึ่งทำงานอยู่น
รสวรรค์ พอดีตำรวจโทรเข้าหาเขา
วันนี้กระจายกันออกเนี่ยทีเนี้ยรู้เลย
ไม่ไม่ไม่ได้ติดต่อไอ้กับน้องเบสตามน้องน้องชายน้องชายคุยกับน้องชาย
แต่ว่าน้องชายนี่คุยตลอดเลย หลายวันแล้ว หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์มั้ง
ก็นึกว่า เอ๊ะ มันไม่มีอะไรเอะใจสักอย่างเลย มันก็ ธรรมดาที่เฉยๆ
เออมันก็ไม่ตกใจไม่อะไรมันคงว่าไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าลูกมันนี่เป็นคนดี เออ ถ้าเป็นคนขี้ลัก เป็นคนขโมยอะไร ต่ออะไรนี่
มันยังไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม แล้วอันนี้มันเป็นคนดีกันเลยว่า
ไม่คงจะไม่มีปัญหา สุดท้ายมาเป็นอย่างนี้
แม่แม่ แม่ แม่เลี้ยงอยู่บ้าน เขามีลูกสองคน
เข้าโรงเรียนอนุบาลไปปีที่แล้วอะ ปีที่แล้วอะ อะ
ผมไม่อยากจะบอกเลย ผมบอกว่าคำเดียวบอกให้เจ้าหน้าที่
ไม่ต้องให้กินข้าวทำเป็นตัวอย่างเลย ถึงว่าจะเป็นลูกคุณน้องคุณนายลูกคุณ
นายร้อยนายพันนายโทก็ช่าง
ผมจะเอาให้ เอาจนให้จนได้เลย เอาจนถึงเลย สำหรับคนคนนี้ครับ
ครับ ผมจะเอาให้ถึงเลย ถ้าไม่ประหารชีวิต ปล่อยไปละไป
มันก็จะลามไปลามไปลามไป มันก็สืบกันไปโอ๊ยจะยากอะไรวะ
กูทำมาแล้ว ใช่ไหม กูทำมาแล้ว กูไม่เห็นเป็นไร
มันก็จบ ติดคุกแค่สองสามปีสิบปีมันไม่กลัว
ใช่ไหม เออให้มันตายซะ